ชาวประจวบค่ะเขาบอกว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้ไม่รู้ว่าจะอยู่ผาสุกได้อย่างไรนะผู้ชายคนหนึ่งค่ะอยู่ในชุมชนสติไม่ค่อยดีค่ะวันดีคืนดีก็ถือท่อนเหล็กเอามาขู่ทำร้ายร่างกายชาวบ้านวันดีคืนดีก็เอาขวดแก้วปาเข้าไปในบ้านชาวบ้านทรัพย์สินได้รับความเสียหายนะคะก็เลยเอาคลิปนี้ที่เราจะได้ดูกันต่อไปเนี้ยไปร้องเพ
อยากดังเดี๋ยวจัดให้เราในฐานะสื่อมวลชนสื่อกระแสหลักเราก็

เสียงดังลั่นชุมชนเลยนะคะแล้วมีอีกคลิปหนึ่งอันนี้คลิปกลางคืนนะคะ กลางคืนก็ผวา กลางวันก็สยองค่ะดูเห็นไหมคะในมือมีอะไรท่อนเหล็กค่ะถอดเสื้อด้วยถือกวัดแกว่งไปมาแบบนั้นน่ะนะคะ ป้วนเปี้ยนอยู่ในชุมชนก็ไม่รู้ว่าจะเอาเข้าไปทำร้ายร่างกายใครนครับะคะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ชุมชนแถววัดเขาตะเกียบจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชาวบ้านในชุมชนก็บอกว่าอยู่กันแบบระแวงนะคะหวาดกลัวผวาไม่รู้ว่าจะจัดการยังไงแล้วนะคะกับชายคนนี้คือก็ยังไม่รู้นะว่าไอ้ลักษณะการกระทำแบบนี้มันเกิดจากการคลั่งยาหลอนยาเสพติดหรือเปล่า หรือเกิดจากตัวเขาเองครับ
คลั่งแล้วก็ไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายจนกระทั่งคนอื่นเขาตายไปสองศพนะครับ